เอาศพใส่ที่รถหรือว่าเอา โลงใส่เนี่ย อ่า

ตอนเดียวที่ใส่ไอ้แคริบอย ยาวหน่อย

นี่เรียกรถกู้ภัยได้ไหมอะคะ ไหนอะ
อันนี้คือรถกู้ภัย เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจริง ๆ ดอม เออ แล้วดอมสงสัยว่า โอ้ โอ้ เออ ใช่ อย่าง แต่ขนลงศพ เหรอ มันแต่มันไม่ใช่กระบะ มันไม่ใช่มีแคลรี่บอย พี่ ไม่และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม พี่เขาไปกลางคืน เออ
ต้องเปิดสัญญาณปะล่ะไม่ต้องเปิดไซเรนแต่เป็นพี่เบิร์ตขับอยู่ดอม
อยู่พร้อมจะหลีกทางป่ะ พี่ไปก่อนพี่ไปก่อนเลยครับผมไม่รีบ

ถูกต้องนี่แหละคือสิ่งที่คนถาม
ในโรงศพมีศพอยู่ไหม
นี่คือกู้ภัยมูลนิธิกุศลตาคลีที่นครสวรรค์ค่ะ
เห็นโลงอยู่แบบนี้โอ้ยชาวบ้านก็ตกอกตกใจเหมือนที่ดอมบอกนั่นแหละ
พี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่จริง
แล้วเขาเอาโลงนี้จากสุสานที่อยู่ห่างจากมูลนิธิสองโลได้
จะเอาไปที่มูลนิธิจะทำพิธีในวันรุ่งขึ้น
เฮ้ยเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วน้ำแข็งบอกสักทีสิ
มีมีศพอยู่ไหม ไม่มี มันเป็นโรงเปล่าปกติจะใช้รถยนต์ มีไหม
แต่มันติดภารกิจรอบนี้รถยนต์ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขน
ทีนี้นี่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงเขาก็ไปด้วยนะประคองร่วมทางไป
ชาวบ้านเขาอยากรู้ไงว่าแบบมีศพอยู่ไหมมีศพอยู่ไหมอยากรู้เลขทะเบียนรถด้วยอะ
ได้ได้ให้ทะเบียนรถด้วยค่ะมอเตอร์ไซคันนี้ที่ขนโลงศพเปล่าห้ากไก่สศาลาเจ็ดแปดศูนย์
มันต้องมีวันนี้วันที่สิบหกแล้ว

มันต้องมีเลขฝาโลงโอ้พี่ก็ไม่บอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตตามไปส่งพี่เบิร์ตตามไปไปดูเลขฝา

แล้ววันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอะไรที่มีตัวเลขเนี่ยสำคัญ หมดเลยนะ ครับอ่า จริง